ตอบมาเป็นให้รับคำตอบ

แล้วก็น้ำผิวดินให้ได้มากที่สุดให้ไวที่สุดครับ

แล้วเด็กจะเขียนไปตามแนวทางแนวแนวผนังเนี่ย
ก็ลักษณะเขาทำสัญลักษณ์ของเขาไว้ไงฮะ

ถึงอยู่ในจุดที่ลึกที่สุดไงฮะ

อยู่ได้ประมาณสามวันเพราะเขามีการจะเอาเตรียมไปตั้งแคมป์อยู่แล้วนะ

การให้ระบายน้ำบาดานซุดตัวลงไปเพื่อให้น้ำในถ้ำหายลงไป
นี่ความหวังของพวกเรานะผมต้องการรางวัลเด็กสิบสามคน
เพื่อเป็นชีวิตของผมเป็นรางวัลในการเจาะน้ำของผมนะ
ไม่ต้องการเงินนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ฉันเอาที่มาให้ดูอย่างเดียวว่าวันนี้ที่เราจะคุยกัน
มันมาจากการสำรวจที่เกิดขึ้นเมื่อสองปีที่แล้วแล้วก็เป็นเล่มฉบับนี้นะคะ
ถ้ำหลวงเป็นแห่งหนึ่งที่มีการสำรวจแล้วก็บันทึกเอาไว้ในรายงานฉบับสมบูรณ
ซึ่งเป็นโครงการที่ทำร่วมกันหลายฝ่ายนะคะ
แขกรับเชิญของเราคนหนึ่งตอนนี้ไปอยู่ในพื้นที่แล้ว
คืออาจารย์ชัยพรสิริพรภัยบูลเนี่ยนะคะ
อาจารย์เป็นนักธรณีวิทยาแล้วก็ตอนนี้สังกัดที่กรม กรมทรัพยากร
กรม ขออีกทีนะคะคุณผู้ชม
อาจารย์สังกัดอยู่ที่กรมทรัพยากรธรณี
แต่อาจารย์อยู่ในฐานะของผู้เชี่ยวชาญพิเศษด้านการประสานงานระหว่างประเทศด้วย
หนึ่งในแขกของเราวันนี้คืออาจารย์ประจำคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์
ซึ่งค่อนข้างสั้นในแง่ของการบรรยายนะคะคุณผู้ชม

อันนี้คือสภาพธรณีวิทยาภายในถ้ำที่พูดถึงถ้ำหลวง
เดี๋ยวเอามาอธิบายค่ะเราไม่ได้ให้คุณผู้ชมอ่านเองแน่
แล้วเดี๋ยวก็จะมีการพูดถึงภาพลูกศรที่อยู่ในถ้ำหลวง
ลักษณะของความคดเคี้ยวของถ้ำหลวงทางแคบของถ้ำหลวง
ลักษณะเนินทรายหรือแม้กระทั่งหาดพัทยาที่เราพูดถึงเนี่ยนักสำรวจนึกออกไหม
ในวันที่ไปสำรวจตรงไหนที่น่าจะเรียกได้ว่าเป็นหาดพัทยา

หรือว่ามันอยู่ไกลจากปากถ้ำที่เดินเข้าไปก้าวแรกนั้นเท่าไหร่

อาจารย์เป็นอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ที่เรามักจะเรียกกันว่าอาจารย์เอ๊อาจารย์เอ๊นะคะ
แต่ว่าจริงแล้วอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการก่อสร้างใต้ดินและอุโมง
นะคะศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

คือที่ต้องอ้างอาจารย์ชัยพรสิริพรภัยบูลด้วย
เพราะว่าทำงานร่วมกันกับอาจารย์
ออกมาเป็นเล่มนี้เดินสำรวจด้วยกัน

อันนี้จำนวนหนึ่งเท่านั้นนะคะที่เดี๋ยววันนี้

เพราะว่าเรานึกไม่ออกเลยว่าภาพข้างในเป็นแบบไหน
ส่วนใหญ่ก็จะฟังจากปากคำแล้วก็เอามาทำเป็นกราฟิก
ผ่านทางโทรทัศน์นะคะผ่านทางสื่อต่าง
แต่ทีนี้อาจารย์เอาอย่างนี้ก่อนเมื่อสองปีก่อน
ตอนที่ไปสำรวจถ้ำหลวงไม่ได้เข้าหน้าฝนแน่นอน
เขาปิด ค่ะ เราไปหน้าแล้ง ประมาณเดือนมีนา
มีนา พอไปหน้าแรงเนี่ยเข้าไป ค่ะ
คือดิฉันจะใช้คำถามยังไงดีอาจารย์
คืออาจารย์และทีมสำรวจเข้าไปจนถึงสุด ถ้ำไหมคะ
เราเข้าใจคำว่าสุดถ้ำจุดเดียวกันไหมอาจารย์

คืออย่างที่เอ่อเราเห็นแผนที่อะค่ะ
ด้านหน้าความจริงแล้วด้านหน้าถ้ำ
อาจารย์เอาเอ่อสไลด์มาไว้ใน ในรูปอาจจะไม่มีนะคะ อะ ค่ะ
ก็คือมีผังสำหรับหน้าถ้ำอยู่แล้ว
เป็นผังที่ทางกรมป่าไม้เนี่ยได้ทำมานานพอสมควร
จนมันมีรูปุพุนไปหมดนะคะ
ตรงนั้นนะคะน่าจะยาวมากกว่าผังถ้ำที่ที่ที่เราทำ

ก่อนหน้ารูปนี้ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
คือผังถ้ำที่ ที่อยู่ด้านหน้าของวนอุทยานนะคะ ลองลอง ค่ะอา

ความยาวน่าจะมากกว่าที่เราไปทำผังถ้ำกัน
เพราะฉะนั้นพอเราคุยกันว่ามันสุดถ้ำหรือยังเนี่ย
มันอาจจะไม่ใช่ความหมายเดียวกัน
อันนี้คือสุดถ้ำที่เราทำผังถ้ำ

แต่อาจจะยังไม่ใช่สุดถ้ำของความยาวถ้ำ

แต่ทีนี้ไม่เป็นไรที่ฉันถามแบบนี้คือว่าคือเราไม่แน่ใจว่าใน
ช่วงประมาณสักสัปดาห์ที่ผ่านมาเราใช้คำสื่อสารตรงกันไหมเช่นตกลงถ้ำมีความยาวเท่าไหร่อ่า ทางแยกสามแยกเนี่ยคือสามแยกเดียวกันไหมเวลาเรานับโถงหนึ่งโถงสองโถงสามโถง เดียวกันหรือเปล่า ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้ที่ฉันสรุปให้ค่ะคุณผู้ชมคุยนอกรอบมาแล้วคือ

โดยหน่วยที่ใช้โดยภาษาที่สื่อสารกัน ใช่ค่ะ
แต่ไม่เป็นไรเราเอาขออนุญาตภาพนี้เป็นหลักนะคะอาจารย์
เอาภาพนี้เป็นหลักภาพนี้เป็นภาพแบบมองลงใช่ไหมอาจารย์

แบบมองก้มลงไปนะคะมองอย่างนี้

ข่าวที่ลงทั้งหมดเนี่ยอาจารย์คิดว่า
เรากำลังพูดถึงส่วนไหนของถ้ำ
เช่นเช่นตรงที่เจ้าหน้าที่เข้าไป

อาจารย์กะได้จากประสบการณ์ที่เหยียบเข้าไปในถ้ำเองไหมคะ?

คืออันที่หนึ่งเนี่ยเราไม่ทราบจริง
หมายถึงว่าเนื่องจากว่าพอเราเป็นผู้เสพข่าวเนี่ย
เราก็จะเห็นข้อมูลจากข่าวมากมาย
เราก็เลยไม่แน่ใจว่าเราจะบอกได้ยังไงว่าแบบ
เด็กเข้าไปอยู่ถึงตรงไหน

เราดูจากในข่าวแล้วเราเห็นนะคะว่า
ลักษณะของน้ำที่ไหลเข้ามาในถ้ำเนี่ย
ซึ่งมันก็คือน้ำฝนที่ตกลงมา

นะคะ ใช่ค่ะ ฝั่งนี้ทางเข้าที่ที่เราจะเห็นว่าถ้า ฝั่งนี้ทางเข้า
ถ้าเผื่อเราเปิดไปที่สไลด์รูปแรกก็ได้อะค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนิดนึง คืออยากจะให้ดูตรงนี้ด้วยนะฮะ ค่ะค่ะ

อันนี้ก็ประมาณที่รายงานในหนังสือเนี่ยคือ

อาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนเดียวของถ้ำมากกว่าไหม

ถ้าเกิดอันนี้ ยี่สิบ เมตรใช่ไหมครับเนี่ย

แค่นี้อาจจะเป็นแค่บริเวณทางเข้าท่านเองอะ เจ็ดร้อยเมตร อา อา
เพราะว่าจากข้อมูลในพื้นที่ที่เราฟังข่าวพร้อมกันมันเป็นกิโลเลย

แต่ทีนี้ถ้าสมมุติเรียนไม่เอาอันนี้พูดแล้ว

คืออาจารย์เรียนให้ดูทีละภาพแล้วอาจารย์ช่วยอธิบายหน่อย
คืออันนี้เป็นป้ายที่เขียนว่าพื้นเปียก
เจอตั้งแต่ตรงไหนของถ้ำคะ

ก็คือถ้าเกิดสมมุติว่าจากที่ภาพที่เราเห็นตลอด
มันจะมีบันไดดินลงไปก่อนสักประมาณ สามสิบกว่าขั้น
แล้วก็จะเริ่มต้นที่เราเรียกกันว่าเป็นปากถ้ำอะค่ะ
แล้วก็เริ่มต้นที่จะต้องแบบก้มตัวลงไปคลานลงไปอย่างนี้ค่ะ
มันจะยังไปเจอ บันไดบันไดเหล็กที่ทางวนอุทยานเขาทำไว้ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าถ้ำนี้น้ำมันจะท่วมในช่วงฤดูฝนตลอด
เพราะฉะนั้นเหล็กเนี่ยค่ะก็จะสึกหมด
แล้วก็พื้นที่เราเหยียบไปเนี่ยค่ะ
เขาก็จะมีการเทปูนไว้ สามสี่ ขั้น
มันก็จะมีลักษณะของการขึ้นไปนิดนึง
แล้วก็พอเดินถัดลงไปนิดนึง
ก็จะไปเจอพื้นปูนเดินลงไปข้างล่าง
แล้วก็เลยไปอีกสักประมาณไม่เกินสิบยี่สิบเมตรนะคะ
เราก็จะเจอป้ายที่เขียนไว้ว่าเป็นพื้นเปียก ค่ะ

ใช่ค่ะคือจริงๆแล้วมันก็คือหินที่อยู่ในพื้นที่ถ้ำนะคะ
แต่อาจจะเอ่อเพื่ออำนวยความสะดวก
ให้กับคนที่เข้าไปเที่ยวในช่วงหน้าแรงหรือเปล่า
เขาก็จะมีการเทปูนปิดไว้พอสมควร
ซึ่งในลักษณะอย่างนี้เราในฐานะที่เป็นนักวิชาการ
เราก็จะรู้ว่าไม่ควรทำในลักษณะซึ่งเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไป
แต่โต๊ะหินอันนี้ค่ะก็จะเห็นได้อย่างชัดเจน
ถ้าเกิดเราเดินเข้าไปสักประมาณประมาณยี่สิบสามสิบเมตร
จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะมันจะเป็นเนินสูงขึ้นมา อ่า
ซึ่งไม่น่าจะใช่ทางหลักที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ป่ะคะ?
ก็จริงแล้วก็ถึงคุยกันนะคะว่าเราคุยด้วยกัน
เราใช้สรรพนามกันคนละอย่าง เราใช้วิธีการเรียกกันคนละอย่าง อ่า
ถ้าเกิดเราที่ไปทำผังถ้ำมาด้วยกัน
หรือว่าถ้าเกิดทางนักธรณีวิทยาที่เราทำผังถ้ำมาด้วยกันไงคะ
เราจะไม่เรียกถ้ำนี้ว่ามีหลายคูหา
เนื่องจากว่ามันเป็นเส้นทางเดียวที่น้ำมันไหลผ่านมา
จากทางด้านท้ายมาออกทางด้านปากถ้ำค่ะ
แล้วมันไม่มีช่องทางแยกซ้ายขวาไปอย่างชัดเจน

เพราะฉะนั้นการสื่อสารเราจะไม่ได้ออกมาเหมือนกับที่เราอาจจะได้ยินในข่าว
ใช่เป็นครูหาหนึ่ง สอง สามอย่างนี้เราไม่เรียก

เพดานถ้ำนี้ต่ำสูงต่ำสูงต่ำป่ะคะ?
คือมันเป็นลักษณะของหินถล่มอะค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่ตัวทั้งตัวโครงสร้างของหลังคาถ้ำ
แต่มันจะมีบางส่วนเนี่ยที่ที่เราเห็นเนี่ยค่ะก็คือเราเดินข้างล่าง
อันนี้ภาพอะไรงงค่ะ

อันนี้มันอยู่ลึกยังคะไอ้ลักษณะที่ถล่มลงมาแบบนี้
อันนี้ก็น่าจะเข้าไปได้สักประมาณ
น่าจะอยู่ไม่เกินร้อยกว่าเมตรนะจ๊ะ
คือเนื่องจากว่าพื้นพื้นถ้ำที่เราเดินอย่างนี้ค่ะ
แล้วมันก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์เรียนนะคะว่า
ระยะทางจริงเราวัดด้วยระยะทางตรง
เราไม่ได้วัดระยะทางโค้งไปโค้งมา
เพราะฉะนั้นความยาวที่เราทำการสำรวจ
มันก็อาจจะอยู่สักประมาณเนี้ยเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร
อาจารย์อันนี้คือลักษณะเดินขึ้นขึ้นลงที่บอก

ใช่ ใช่ ถูกต้อง ถูก ต้องค่ะ ขึ้น ขึ้นลงลงแบบนี้นะคะเรียนไปเร็ว

แม้กระทั่งป้ายต่างๆที่อยู่ในถ้ำเนี่ย
เราก็คิดว่ามันไม่ได้สอดรับกับสิ่งแวดล้อมในถ้ำ อ่า อ่า
เนื่องจากว่าอันที่หนึ่งอย่างที่เรียน
ลักษณะของราวเนี่ยค่ะ ใช้เหล็ก อันเนี้ย
ซึ่งมันผูกก่อนค่อนข้างง่ายมากอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นรูปลูกศรอีกแบบนึงนะภาพบนนะ

เขียนบอกไว้ว่าอันนี้ ทางเดินไปข้างหน้านะ

ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีทางแยกไปไหนหลายถ้ำ
แต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะไปเห็นหินที่มันถล่มลงมา
มันอาจจะพอคนเดินเข้าไปแล้วไม่มีคนนำทางเข้าไปเนี่ย
ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่เส้นทางเดินเข้าไปหรือเปล่า
อันนี้อาจารย์ค่ะคนกำลังจำชื่อหาดพัทยา
ซึ่งฟังจากปากคำบอกเล่าของคนที่เคยเข้าไปสำรวจถ้ำ
บอกว่ามันเป็นคือมันมาจากสิ่งที่เขาตั้งชื่อจากเขานึกว่า
มันเป็นสไตล์แบบหาดแบบหาดพัทยา
แล้วมันกว้างคนไปยืนเป็นร้อยคนได้เนี่ยมันกว้างมาก
อันนี้ใช่สไตล์นั้นไหมใช่แบบหาดพัทยาไหม
คือตอนที่อาจารย์ได้ยินของการออกข่าวเนี่ย
เราก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าในพื้นที่ตรงไหน
แต่ถ้าเผื่อที่จะพออุปมาอุปมัยเนี่ย
ว่ามันมีคุณสมบัติใกล้เคียงกันเนี่ยมันก็อาจจะใช่อะค่ะ
คือตรงนี้จะเป็นบริเวณ
บริเวณ อันนี้ที่สูงไหมคะ
คืออันเนี้ยค่ะก็คือเราเดินเราเราเดินบนบนพื้นที่ที่ค่อนข้างเรียบ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้าง
ก็คือลักษณะความความกว้างเนี่ยน่าจะเกินสักประมาณ สองถึงสาม เมตรได้
เรียบกว้างแล้วสูงสูงไหมคะ?
อยู่สูงจากพื้นถ้ำทั่วไปซึ่งเรียนเข้าใจว่ามันขึ้นขึ้นลงลง
ใช่ได้เอ่อคือที่มันน่าสังเกตอยู่ก็คือว่า
สองข้างเนี่ยค่ะ มันคือ หาดมันมันคือทรายที่น้ำมันพัดพามาอยู่ตลอดนะคะ
มันมาทับถมกันอยู่สวยงามมาก
อาจารย์ถ้าสมมุติเราให้อาจารย์นึกว่า
อันไหนที่มันจะเข้ารักษณะที่เขาบอกว่ามันเหมือนหาดพัทยาได้
อาจารย์นึกได้ไหมว่าภาพในมือดิฉันคือภาพไหน?

เพียงแต่ว่าอาจารย์ยืนอยู่ตำแหน่งที่แตกต่างกันเท่านั้นเอง
อาจารย์ยืนอยู่ข้างบนแล้วอาจารย์ถ่ายภาพลงมา

อาจารย์ยืนอยู่ข้างบนค่ะ แล้วก็ถ่ายลงไปข้างล่าง

และอันนี้เป็นทรายเหมือนชายหาดทะเลเลยใช่ไหมคะ

อันนี้ลึกเข้าไปอีกแล้วใช่ไหมอาจารย์
ก็คือถัดกันไปอะค่ะก็คือภาพต่อกันไป
ตรงนี้ค่ะอันนี้มันจะเป็น

ก็คือรอยรอยหินปูนที่มันแคลกออกมานะคะ

ใช่เพราะว่าพอลักษณะของหินปูนที่มันโดนกับน้ำฝน

มันก็จะละลายในส่วนที่มันเป็นตัวแคลเซียมคาร์บอเนต
นะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งรอยรอยแคลกอันนี้ค่ะ
เราก็จะเห็นชัดเจนว่ามันเป็นรอยแคลกระหว่างไอ้ตัวผาไอ้

อันนี้บอกว่าอะไรอีกแปดร้อยเมตรทางเดินลำบาก

ว่าทางเดินลำบากของคนเข้าทางลำบาก

คืออันนี้ค่อนข้างโหดค่ะ
คือมันเป็นพื้นที่ที่หินถล่มลงไปเยอะมาก
แล้วถ้าเกิดเราไม่มีคนนำทางเข้าไปอย่างนี้ค่ะ

ใช่ค่ะเราก็ต้องไปแจ้ง ทางที่วรรณอุทยานก่อน

อาจารย์ชัยพรในนามเนี่ยผู้เชี่ยวชาญพิเศษแล้วเนี่ยนะคะ

คือมีคนรู้ทางข้างในอย่างดีอยู่แล้ว

คนทั้งหมู่บ้านอะคง คงเคยเข้าไปเที่ยวถ้ำนี้แล้ว อา

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับอาจารย์สุชัชวีด้วยค่ะว่า
อาจารย์ที่ตอนนี้เราพยายามทั้งเจาะเพื่อระบายน้ำ

มันเป็นไปได้ไหมกับสภาพแบบนี้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจากที่พูดคุยกันแล้วเนี่ยนะคะ
คือภาพภาพที่เราเห็นเรียนสับไปเร็ว

คือสภาพแบบนี้ก็ลำบากมากแล้วนะ

ตรง ตรงนี้ลำบาก ค่อนข้างที่จะเยอะมากลำบากอยู่แล้วถูก ไหมคะ

เพราะเดี๋ยวจะไปประเด็นของอาจารย์สุชัชวีแล้วเนี่ย

เจ้าหน้าที่วรรณอุทยานบอกอาจารย์ไหม
ว่าเนี่ยอาจารย์เราเข้ามาจนถึงไหนแล้ว

ก็คือถ้าเกิดด้านหน้าเขาจะเขียนว่า

ตรงนี้เนี่ยอาจจะอาจจะอยู่แค่ช่วงต้นของถ้ำไหมอาจารย์

ก็น่าจะอยู่สักประมาณหกร้อยกว่าเมตร
เพราะว่าสิ้นสุดที่เราทำกันประมาณ เจ็ดร้อยห้า

เท่ากับว่าตอนนั้นที่ชุดสำรวจชุดนี้ไป

จริงแล้วเราก็ต้องขอความอนุเคราะห์

คือถ้าเผื่อส่วนใหญ่แล้วเข้ามาเที่ยวกันเนี่ยค่ะ

หรือว่าก่อนเส้นทางลำบากซะด้วยซ้ำไป
แล้วเนื่องจากว่าการทำงานวิจัยหนนี้ค่ะ

เลือกที่จะทำในลักษณะของการ
ทำผังถ้ำให้ละเอียดในช่วงต้นนะคะ

มีการตรวจวัดเก็บข้อมูลสภาพภูมิอากาศ

ถ้าเป็นแบบนั้นเท่ากับว่าตอนนี้
จุดที่เราคาดว่าเด็กอยู่
มันจะเป็นทางที่แม้กระทั่งเจ้าที่วรรณอุทยาน

คนที่แบบชอบแบบผจญภัยจริง
แล้วก็เข้าไปแบบเข้าไปในซอกเข้าไปในหลืบ
อาจารย์วันที่อาจารย์ชัยพรมา
อาจารย์ชัยพรอธิบายคร่าวว่าจากการคาดการณ์
คาดว่าอยู่ประมาณนี้
เมื่อวานนี้คุยกับอดีตประหลัดท่านหนึ่งนะคะ

ท่านก็คาดว่าตรงหาดพัทยาที่พูดถึงกัน
ก็น่าจะอยู่ช่วงกลาง

คือถ้าเอาภาพของอาจารย์นาสุดาเมื่อสักครู่นี้นะคะ

คือไม่แปลกใจที่หน่วยซิลไปลำบากมาก โอ้แน่นอน

เพราะแค่ เจ็ดร้อย เมตรเนี่ยอันนี้ดูสเกลเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยทับกันแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ศึกษามาเท่านี้

ดำน้ำในถ้ำเนี่ยมันต้องใช้ความเชี่ยวชาญพิเศษจริงนะครับ
เพราะงั้นแค่ตรงนี้ก็เข้าไปยากมากๆนะครับ
คืออาจารย์แล้วที่เรากำลังพูดถึงว่าเราหาปล่องเขาหินปูน
ว่าจะหาป่องจากเพดานแนวดิ่งลงไปหรือด้านข้างหรือเฉียงลงไปก็แล้ว
แต่ มันจะง่ายเหรอคะถ้าเมื่อหาเจอแล้วจำเป็นต้องเจาะค่ะ
ผมแน่นอนนะครับในสภาพอย่างนี้มันมีความท้าทายมากๆนะครับ
แต่ผมเชื่อว่าทีมงานในพื้นที่เนี่ยมีภาพที่คุณขวัญได้ แสดงให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันอยู่แล้วนะครับ
ว่าที่จริงแล้วถ้ำเนี่ยลึกหลายกิโลแล้วน่าจะอยู่บริเวณกลางถ้ำ
วันนี้ที่เราได้ข่าวเนี่ยนะครับที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาเนี่ย
เขาพยายามที่จะดูดน้ำเจาะอันดับแรกเนี่ยเจาะเพื่อจะดูดน้ำ ให้ออกไป
เหมือนเจาะเจาะน้ำบาดาลเนี่ยนะครับ ทำให้ลดระดับน้ำมันต่ำลง
ฝ่ายที่เข้าไปช่วยชีวิตก็สามารถจะเข้าไปช่วยได้

สองที่พยายามจะสำรวจนะครับเดินเขาไปข้างบน
อันนั้นพยายามที่จะเจาะลงมาจากข้างบนนะครับ ลงมาถึงหลังคาถ้ำ
เพื่อที่จะหย่อนอุปกรณ์สื่อสารอาหารต่างๆนะครับ
ซึ่งขนาดรูเจาะนะครับก็คงขนาดไม่ใหญ่ น่าจะประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง

แต่ปัญหาคือไม่ใช่เรื่องอุปกรณ์ที่เจาะ
อุปกรณ์ที่เจาะเนี่ยเชื่อว่ากรมนะครับทรัพยากรน้ำบาดาลกรมชลประทานเนี่ย

แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญโดยวิศวกรรมสถานต่างๆเนี่ยเขาไปเขาก็รู้จักเรื่องพวกนี้ดี
แต่ปัญหาคือการติดตั้งเครื่องเจาะเนี่ย บนข้างบนภูเขาเนี่ย มันยากมากเลย

บอกว่าเครื่องจักรที่จะใช้มันมีน้ำหนักประมาณ สองถึงห้า ตัน

อาจารย์เวลาเขาจะขนขึ้นไปยังไง
เราต้องใช้เขาจะขนกันขึ้นไปบนเขายังไง
ยากมากเพราะว่ามันไม่ใช่ลักษณะอุปกรณ์ที่ประกอบกันได้ง่าย
ถ้าเกิดประกอบจะแยกย้ายไป

บางคนก็บอกเฮลิคอปเตอร์นี่เราก็ไม่ทราบ
แต่มันต้องเอาเครื่องนั้นไป ถึงจะเจาะได้
มันไม่สามารถเจาะด้วยแรงงานคนได้

อาจารย์น่าสุดาค่ะขอสลับมานิดนึง
คือลักษณะของหินถ้าเราลองคือ

คือลักษณะหินมันมีความชัดเจนไหมว่า
สมมุติเจาะจากข้างบนมันมีความเสี่ยงอะไร

มันมีความชัดเจนในตัวเองไหมคะหินนะคะ
มีความเสี่ยงหมายถึงคุณขวัญกำลังจะมองว่า
มันจะถล่มไหมหรือว่าตรงไหนถึงจะเป็น position ที่

มันเจาะเพื่อการสำรวจเล็กเท่านั้น

แต่ทีนี้ในแง่ของการเจาะด้านข้างผนังเนี่ยค่ะ
คือมันสมมุติเราเราจำกัดที่เจาะเท่านี้

แคลกไหมหรือว่า จะมีผลไหมค่ะ

มันก็จะอยู่ที่ตัวเครื่องมือเหมือนกันนะคะ
ว่าแบบมันมีความ
คือถ้าเร็วมากก็อาจจะมีความเสี่ยง

อาจารย์จะไม่ได้มีความรู้ทางด้านตัวอุปกรณ์
ทีนี้คิดว่าอาจารย์ที่

เนื่องจากว่าแผนที่ธรณีเนี่ยมี
มีมีดีพอสมควรแล้วล่ะค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า
คนที่จะต้องรับผิดชอบทางด้านนี้
ก็คงจะต้องมองดูแล้วว่าลักษณะของโครงสร้าง
ถึงแม้ว่าโครงสร้างส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นหินปูน
แต่มันก็มีผสมหินประเภทอื่นอยู่ด้วย

เขาหินปูนนี่ปกติเขาเจาะกันไหมโดยพื้นฐานหลักการ

ถือเป็น หินที่ไม่หินขนาดไม่ได้เป็นหินแข็งมากนะครับไม่ต้องห่วงประเภท
ส่วนเรื่องการขุดเจาะเนี่ยถือว่ามีความเสี่ยงทุกครั้งแหละ
นะครับ ความเสี่ยงในลักษณะไหนคะ?
เพราะว่าการเจาะในเขาการเจาะในดินเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องอะไรที่มันมีความเสี่ยงด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว
พอเราเจาะไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าอีกสิบเมตรอีกห้าสิบเมตรเป็นยังไง
มันไม่สามารถที่จะมีข้อมูลที่ละเอียดทุกเม็ดได้หรอกครับคุณขวัญ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาจาก ความเชี่ยวชาญมาจากประสบการณ์ต่างๆ
แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่
มันไม่ได้ที่เจาะที่จะเอาน้องๆขึ้นมา
มันเจาะเพื่อที่จะหาสัญญาณชีวิตนะครับติดต่อสื่อสารกับเขา
ส่วนด้านหน้าเนี่ยเจาะเพื่อจะดูดน้ำมาครั้งแรกก็เจาะด้านข้าง
ที่ข่าวเนี่ยเขาคิดว่าจะเจอน้ำแล้วน้ำจะได้ดูดออกมาได้เลย
ปรากฏไม่เจออะมาดอดแนวดิ่งเผื่อจะได้เจอโพรงน้ำดูดได้
เขาต้องพยายามเจาะหลายที่ผมเชื่อว่าเขามาถูกทางแล้ว
เขาพยายามเจาะอันนี้คือด้านหน้าถ้ำ
แต่ข้างบนเนี่ยมันซับซ้อนมากในการจะตั้งฐานพวกนี้ที่ผมเรียน
น้ำหนักของอุปกรณ์สมมุติจำเป็นเอางี้ถ้าสมมุติเราอยู่บนหลังคาถ้ำนะคะ
อุปกรณ์ที่จะใช้แม้ว่าจะเจาะรูนิดเดียวเพื่อสื่อสารเพื่อหาเพื่อยืนยันว่าน้องอยู่ไหนเนี่ยนะคะ
อุปกรณ์ลักษณะนั้นหนักไหม?

เป็นตันนะฮะนะครับที่ข้างล่างเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ตันนะ

แล้วก็ต้องมีพลังงานนะครับ
ใช้อะไรไฟฟ้าไหม หรือว่าใช้เครื่องยนต์ดีเซล อา
พวกนี้ก็น้ำหนักเป็นตันของเขาอยู่แล้ว
รถยนต์คุณขวัญเนี่ยก็หนักเป็นตันแล้วนะ นะครับ อื

เพราะฉะนั้นอันนี้เราพูดถึงหลังคาก่อนนะคะ
กรณีที่จะเจาะรูเล็กเพื่อสำรวจ

ก็จะมีอุปสรรคเรื่องของการขนย้ายอุปกรณ์

การติดตั้งหรือแม้กระทั่งน้ำหนัก ใช่ครับ
เดี๋ยวเอาใหม่เพราะว่าคือมีคำอธิบายจาก

ว่าไม่ต้องห่วงเรานึกออกอยู่แล้วว่าถ้าสมมุติมีการเจาะลงไป

อาจจะเกิดอันตรายได้เปลี่ยนแปลงกายภาพในถ้ำได้
เขาแค่ต้องการสำรวจแต่ทีนี้มามาแนวใหม่ไม่ว่าจะเป็น
ก็แล้วแต่คือพยายามจะเจาะทั้งระบายน้ำแล้วก็เจาะทั้งหาค่ะว่าอะไรอยู่ตรงไหนจะใช้ตรงไหนได้บ้างลักษณะการเจาะแบบนี้อุปกรณ์เครื่องจักรเมื่อวานได้คำตอบแล้ว
ก็สองตันกว่าสามตันสี่ตัน

แต่คำถามคือว่าในฐานะคนทำอุโมง

กับถ้ำเขาหินปูนมีข้อแนะนำไหม
ว่ามีทางอื่นที่เราจะเลือกใช้ไปพร้อมกันไหม

แล้วก็ลักษณะความหนาลักษณะชั้นหินเนี่ย

คือให้เห็นแค่ว่านี่ยังไม่ใช่จุดที่ยากลำบาก

เป็นที่ที่เจ้าหน้าที่วรรณอุทยานยังพาเข้าไป

สภาพพื้นที่ ลำบากมาก

ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะหนักเท่าไหร่นะครับ

แต่ถ้ามันติดตั้งได้แล้วมันค่อยไปค่อยไปมัน

เมตรหนึ่งมันเบี่ยงนิดนึงอีกเมตรหนึ่งเบี่ยงนิดนึงนิดนึง
มันอาจจะไม่ได้ตรงในจุดที่เราต้องการก็ได้นะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับความหนาของชั้นหิน
หรือขึ้นอยู่กับที่ตั้งของเครื่องคะ?

ก็ปรับระดับนะครับมีความแน่นหนาพอ
แต่ทีนี้การเจาะลงไปให้ได้ตำแหน่งที่ต้องการเนี่ย

มันอาจจะมีการเบี่ยงเบนบ้าง

เพราะงั้นก็ไม่ได้มีผลนัยสำคัญเท่าไหร่

เอาใหม่งั้นถ้าสมมุติที่เราเห็นเป็นการเจาะจากด้านข้างจากผนัง

ง่ายกว่าไหมคะมีโอกาสกว่าไหมคะ
ที่จริงแล้วเจาะแนวดิ่งเนี่ยตามปกติมันง่ายกว่าสิคุณขวัญ
ในการตั้งเครื่องมือนะครับ
แต่ข้างหน้าเนี่ยที่เขาจอดด้านข้างเนี่ยนะครับอย่าไปสับสน
เขาต้องการเจาะที่จะดูดน้ำออกมา เขาหวังว่าจะไปเจอโพรงน้ำ นะครับ อืม อืม
พอดูดออกมาน้ำน้ำจากถ้ำเนี่ยก็ไหลตามโพรงน้ำ
แล้วก็ถูกดูดซุบคอมออกมาข้างนอกนะครับ
ไม่เจอเมื่อวาน วันนี้ลอง แนวตรงสิเหมือนเอาหลอดลงไปนะครับ
แล้วก็คิดว่าโพรงเนี่ยมันจะเชื่อมโยงกัน แล้วจากนั้นก็ดูดขึ้นมา
น้ำก็จะดูดขึ้นมาก็จะทำให้ระดับน้ำในถ้ำลดลง

หน่วยกู้ภัยก็จะสามารถเข้าไปได้นะครับอันนี้ที่เขาพยายามทำหน้าปากถ้ำ
แต่ที่พยายามข้างบนเนี่ยพยายามที่จะหย่อนอุปกรณ์สื่อสารอาหาร
แล้วก็สามารถส่งนะครับอุปกรณ์ที่สำรวจหานะครับ สิ่งมีชีวิต นะครับหรือสัญญาชีวิตของน้องๆได้ ค่ะ
อาจารย์ค่ะเนื่องจากเวลาสั้นเอาสุดท้ายเลย
สมมุติว่าเราพอจะประมาณการได้ว่าอยู่ตรงไหน
แล้วก็ถ้าเราเอาอุปกรณ์ขึ้นไปตั้งได้ ปัญหาน้อยแล้วหรือเปล่า ทำได้
ถ้าเกิดรู้ว่าอยู่ตรงไหนด้วยเครื่องมืออะไรก็แล้วแต่นะครับ
แล้วก็ติดตั้งได้นะครับ สองร้อย เมตรเนี่ยใช้เวลาไม่นานลงไปได้
แล้วพอได้ยินเสียงเนี่ยสภาพจิตใจของน้องๆดีขึ้นเลย ทางจิตวิทยา อ่า
เพราะรู้ว่ามีคนกำลังตามหาอยู่ แล้วต่อให้อยู่ไม่อยู่ตรงนั้นจริงๆเนี่ยอา
เขาก็ต้องพยายามเดินมาอยู่ตรงนั้นตามเสียงถูกไหมฮะ ตามธรรมชาติ อ่าอ่า

ขอให้ประมาณการได้เถอะว่าอยู่ตรงไหน

เพื่อหาหมูป่าของเราให้กลับบ้านเร็วที่สุด
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณครับ
ไทยรัฐนิวส์โชว์รออยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะคุณอรัชพรและคุณภาคภูมิค่ะ